เห็นสิคะก็ได้เห็นแล้วก็

เขาออกมาค่อนข้างหนังคนละม้วนกับ

เรามีความคิดเห็นในส่วนนี้ยังไงบ้าง อืมเห็นความ

ก็เอ่อมัน มัน

เราเป็นคนอื่นซึ่งกันและกันไปแล้วอะ

นอกจากว่าสิ่งที่ต่าง

ที่มันมองไม่เหมือนกัน
ทีนี้ก็จะบอกว่า

เขาครั้งหนึ่งแหละเคยเป็นสามีเราอะ

เราไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
ตอนนี้ที่เราจะพูดถึงเขาในถึงไม่

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันเนาะ เออ ใช่

โทรมาตอนงานปีใหม่

เราก็แบบเอ๊ะอะไรข่าวอะไรจนเราได้ดูอะค่ะ แต่ว่าเราก็จริงๆแล้วมัน
ตอนนี้คือเราเราพูดเราพูดมากไม่ได้เราก็ไม่อยากจะตอบอะไรมาก
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ตอนนี้เราเราเป็นคนอื่นไปแล้วแหละ
แต่เหมือนเขาพูดถึงว่ามันก็พาดพิงไปคนอื่นด้วยเนาะ
อยากจะครอบครัวเราหรือผู้จัดคนที่ดูแลเรา
ก็จริงๆการพาดพิงมันก็มันอันนี้มันกี้ว่ามันคือมันคือทัศนคติอะค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็เราเรามองไปถึงจุดที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วล่ะตอนนี้
ก็อะไรที่เป็นสิ่งที่เราเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันเนี่ย
เราก็คิดถึงว่าจุดที่เราดีมีความรู้สึกเคยดูแลกันยังไง
เคยมีความแบบรู้สึกดียังไงแล้วก็เก็บตรงนั้นไว้
แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่คิด

เราเสียใจไหมครับ

พูดหรือว่าเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่โอเคเราอยากชี้แจงเลย แบบ มันมัน
ถ้าจะชี้แจงหนูคงว่าไม่จบแล้วค่ะวันนี้

ค่ะเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าณปัจจุบันนี้หนูหนูทำได้แค่หนูเดินหน้าเท่านั้นเอง
แล้วก็ทั้งทั้งกี้และพี่เขาก็เดินหน้า
แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องพูดออกมา
เพราะว่ากิ๊บไม่อยากทำให้ให้ให้คนที่เราเคยเป็นสามีเขาเป็นสามีเราอะเสียหายแล้ว
กังวลใจไหมคะว่า ข่าวที่ออกมาจะกระทบกับแล้วทำให้ครอบครัวกับตัวเราเสียหาย เอ่อ
ของหนูหนูว่าหนูเป็นดารายังไงหนูก็เจอข่าวนู่นข่าวนี่ความเสียหายมันมันมีอยู่ตลอดอะ
แต่ว่ากับการที่ทางทางทางทางพี่เขาเป็นเป็นในระดับเขาเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะกี้กี้

แล้วเราก็รู้สึกเรามองแต่ในมุมที่ดีเท่านั้น
ได้โทรไปคุยกับเขาหลังจากที่เขาให้ข่าว เผื่อจะ ไม่ได้โทรค่ะ

กี้ที่ไม่โทรไปเพราะไม่กล้าโทรหรือว่ายังไงคะ ไม่รู้
ไม่มันมันมันคือคือมันไปข้างหน้าแบบไกลแล้วอะ
เหมือนว่าเราเดินไปแบบมองเห็นนู่นนั่นนี่เป็นแบบสิ่งที่เรา จะจะเดินไปข้างหน้าแล้วอะ
สิ่งสิ่งที่พี่เขาพูดมาบางทีอะเหมือนกับเราอ่านสมมตินะเราเราอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ย
มันคือทัศนคติที่คนมองต่อเรื่องเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ถ้าเราไม่ได้อธิบายหรือปฏิเสธแบบนี้มันเท่ากับการเท่ากับการยอมรับเลย
จริงนะคะตัวกี้อะโตแล้ว กี้รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะตัดสินใจจะทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ว่าอารมณ์หรือว่าอะไรเราต้องคิดถี่ถ้วนแล้ว
เราใช้แล้วเราก็โต ป่านนี้แล้วเราคงไม่คิดคิดอะไรด้วยอารมณ์
เพราะฉะนั้นกี้ก็คิดว่าสิ่งที่กี้ตัดสินหรือว่าทั้งพี่เขาตัดสินอะ
มันก็คือโตแล้วอะแล้วเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กอะ ได้คุยกับคุณ กี้ได้คุยกับแม่หรือเปล่าเพราะว่าในข่าว
ทำอะไรร่วมกันมาแล้วดีต่อกันแค่นั้นเองแล้วก็สิ่งอะไรที่
มันไม่ดีหรือว่ามองเราไม่ดีหรือ
เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
แม่เหรอคะแม่เขาก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ

เขาไม่ได้ทำอะไรนอกจากตัวกี้นี่แหละ
เพราะว่ากี้เป็นคนตัดสินใจ

หรือว่าในการตัดสินใจจะทำอะไรอย่างหนึ่ง

แม่คงไม่สามารถบังคับกี้ได้
เพราะว่าตัวกี้เองก็คือเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็ก

มันเป็นสิ่งที่งานงานเลือกเรา

เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมาสามารถบังคับชีวิตกี้ได้ว่า

ค่ะ ซึ่งเขาสัมภาษณ์ว่าเขาก็

กี้ว่าการที่กี้แต่งงานเลือกแต่งงานแล้ว
มันก็มันเป็นการตัดสินใจระดับหนึ่งแล้วล่ะว่าเรา

แต่ปัจจุบันนี้ค่ะไม่มีใครหรอกถามเลย

ไม่มีใครอยากจะเป็นแบบแต่งงานแล้วเขาเรียกว่าอะไรล้มเหลว
ทุกคนอยากประสบความสำเร็จแต่ว่าในวันหนึ่งมันไม่ประสบความสำเร็จเรา
ก็ต้องยอมรับแล้วก็มันมีเหตุผลมากมาย
ที่ที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาเล่าให้ทุกคนฟัง

คนสองคนบางทีอาจจะมีอะไรที่มันไม่เข้ากัน
หรือบางทีอาจจะมันไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าปัจจุบันนี้กี้กี้มองแล้วก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่มันมันไม่มีอะไรเลย
แล้วก็บางครั้งในอนาคตเดี๋ยวมันก็อาจจะมีอะไรที่ดี
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มอง เราสองคนอาจจะมองกันในสิ่งที่ดีก็ได้ผ่านไปปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่เขาออกมาพูดส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องอะไรอย่าง เงี้ย อือ ฮึ
เรื่องเงินนี่มันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราได้ยินมาจากข่าวหลาย ๆ ข่าว
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าว ซึ่งอันนั้นไม่ใช่เป็นความจริงอะนะคะ
ที่มีบอกว่าให้เงินเดือน ละในเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่
กี้ก็เข้าใจพี่เขาว่าพี่เขาก็บอกตามที่เขาบอกว่าว่ามันไม่ใช่เท่านั้น
ซึ่งแม่สาวิกาก็ไม่เคยให้ข่าวใครอยู่แล้ว ก็ไม่รู้
ทีนี้มันก็เลยบอกว่าเราตอบทุกข่าวไม่ได้จริงๆเพราะมัน

ชี้แจงอันนี้อันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ได้แค่ว่าทุกอย่างตัดสินใจด้วยตัวเรา
แล้วก็เงินไม่ได้เป็นปัจจัยสำหรับ

ไม่มีค่ะเพราะว่าตอนนี้เดินหน้ามากค่ะสาวิกามก็คือไม่มองไปข้างหลังค่ะ

กี้ว่าก็ทุกอย่างค่ะ